ข่าวนี้โล่งใจไปตามตามกันเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เรานำเสนอว่าคนร้ายบุกไปข่มขืน
คุณแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดลูกได้สองเดือนเท่านั้นนะคะ

ก่อเหตุที่บ้านพักย่านสำโรงสมุทรปราการแล้วหนีไปกบดานที่ฉะเชิงเศร้า
คนร้ายออกอุบายแบบนี้บอกว่าเป็นเพื่อนพ่อเป็นเพื่อนพ่อของน้อง
แล้วก็เข้ามาที่บ้านเนี่ยจะเอาโทรศัพท์มือถือมาชาร์จให้พ่อของน้องแหละ ค่ะ
แต่น้องเขาบอกพี่เป็นใครหนูไม่เคยเห็นหน้าเลย

ใช่ค่ะล่าสุดนะคะตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวนายเม่นคนนี้ได้แล้วที่ฉะเชิงเซานะคะ
แล้วระหว่างที่ตำรวจนำตัวนายเม่นไปสอบปากคำ
คุณคิดว่าเจอญาติของผู้เสียหายเขาจะทำไง
รุมประชาธรรม รุมประชาธรรมแบบนี้
ค่ะ ออกไป ออกไป ออกไปก่อนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ตำรวจพี่ ออกไปก่อนถ้าถ้าถ้าใจร้อนออกไปก่อน
นี่แหละฮะทั้งญาติทั้งสามีของผู้เสียหายแหม
เข้าไปทั้งต่อยทั้งเตะเลยนะฮะด้วยความโกรธนะคุณนะ
โกรธค่ะเหตุชุลมุนวุ่นวายนี้นะคะเกิดขึ้นที่โรงพักแสนภูดาตนะคะ
ขณะที่ตำรวจนำตัวนายเม่นชื่อจริงก็คือนายพีรพัฒน์ปิดตังเสโน
อายุยี่สิบสองปีเท่านั้นนะคะไปก่อเหตุข่มขืนสาวแม่ลูกอ่อน
นะฮะ นำตัวมาสอบปากคำที่ห้องทันทีที่เปิดประตูเข้ามาเท่านั้นแหละค่ะ
ญาติเนี่ยหมัดตรงเลยนะคะต่อยหน้านายเม่นด้วยความโกรธแค้น
ตำรวจต้องรีบกันตัวออกไปนะคะจากนั้นแฟนหนุ่มของผู้เสียหาย
พยายามที่จะเข้าไปถีบนายเม่นด้วยความโกรธแค้นเช่นเดียวกันตำรวจก็เลยบอกว่า
เอาแบบนี้ขอเถอะผมขอขอให้ญาติญาติเดี๋ยวออกไปจากห้องก่อน
เดี๋ยวต้องสอบปากคำนายเม่นนะคะเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ก่อคดียาวเป็นหางว่าวเลย ค่ะ ครับ มันมีคดีอื่นๆด้วยนะ
คดีเก่าก็มีอยู่นะฮะ ค่ะลักทรัพย์เอ่ยอนาจารย์เอ่ย
ในหลายท้องที่ด้วยนะคะพี่บุ๊คล่าสุดค่ะนายเม่นก่อเหตุสด
ร้อนเลยนะคะแล้วก็กลายเป็นที่มาของคลิปที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่
คลิปนี้แหละค่ะนายเม่นไปก่อเหตุข่มขืนสาวแม่ลูกอ่อน
วัยสิบแปดปีในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความ
ร้องทุกข์ไว้ที่สภ.สำโรงใต้ ผู้เสียหายให้การบอกว่า ครับ
เหตุการณ์มันเกิดช่วงเช้า สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายเม่นเนี่ยเดินทางมาที่บ้านขณะนั้นเธอกำลังเลี้ยงลูกน้อย
วัยสองเดือนเพียงลำพังแฟนนุ่มออกไปทำงาน
พฤติกรรมอุบายที่นายเม่นพูดกับเธอก็คือ อ้างบอกว่าเป็นเพื่อนของพ่อ
ครับพ่อให้เอาโทรศัพท์มาเสียบชาร์จแบตเตอรี่
เออแต่ตัวผู้หญิงตอนแรกก็ไม่เชื่อนะเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันไม่เคยคุ้นเคยเลย

ก็ถามไปใช่เหรอพี่นายเม่นยังออกอุบายต่อนะ
บอกว่านี่พ่อเรายังเคยเลี้ยงดูพี่อยู่เลย
พี่ก็เคยมาบ้านนี้อยู่เลยจำพี่ไม่ได้เหรอ
น้องเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง น้องก็บอกว่าจำไม่ได้
จากนั้นนายเม่นค่ะเดินเข้ามาในบ้านเลยนะคะ

แล้วใช้แขนล็อกคอน้องผู้หญิงวัยสิบแปดปี

ใช้มีดจี้บังคับขืนใจน้องอะ
นายแม่นนะนายแม่นคนนี้ค่ะก่อเหตุต่อหน้าลูกน้อยวัยสองเดือน
เออหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บตำรวจค่ะ
ไปได้เบาะแสเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าผู้ต้องหาขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอย
แล้วก็ใส่เสื้อลายสีขาวน้ำเงินหลบหนีไปตามถนน
ตำรวจเขาก็เลยไปแกะรอยนะฮะภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่สุดแล้วตามจับกลุ่มได้นะคะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่า
จากการตรวจสอบประวัตินายเม่นคนนี้นะ
ก่อเหตุมาแล้วยาวเป็นหางว่าว

ในพื้นที่สามจังหวัดฉะเชิงเซาสมุทรปราการชนบุรี
คนสามจังหวัดนี้บอกโล่งใจไปตามตามกันอย่าปล่อยออกมาเลยนะคะ

ใช่ค่ะแบ่งเป็นคดีลักทรัพย์แปดคดี

นอกจากนี้ไปพบประวัติเมื่อปี สองพันห้า
นายเม่นคนนี้ถูกจับในข้อหารลักทรัพย์

แล้วเพิ่งจะพ้นออกมาจากเรือนจำ
สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วมาก่อเหตุอีก
แสดงว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงแล้วอะค่ะ

เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
หมายจับก็คือกระทำอาณาจารย์เด็กหญิง
อายุไม่เกินสิบห้าปี

จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจนะคะ
นี่ค่ะข่มขืนกระทำชำราวบุกรุก
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ
ผู้ต้องหานายเม่นคนนี้ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
เพราะว่าโดนแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีด้วย

คนที่โดนกระทำอนาจารย์นะอายุสิบแปดปีแล้วนี่
แต่ว่ามันมีกรณีของเด็กหญิงวัยสิบสาม
โดนนายเม่นกระทำอนาจารย์ด้วย
ซ้อนมาก่อนหน้านี้นะคะ
ทีนี้ผู้เสียหายอีกรายค่ะมาเปิดใจกับเรานะคะ
ซึ่งเป็นพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามปีอย่างที่พี่บุ๊คบอกไปนะคะ
เปิดเผยบอกว่านายเม่นคนนี้เคยก่อเหตุกระทำอนาจารย์ลูกสาว
เมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาวันเกิดเหตุเนี่ย
คุณพ่อบอกว่าเขาอยู่บ้านกับลูกชายและลูกสาวรวมสามคน
จะมาหาแม่แล้วจะมาขอล้างรถ

ก่อนจะวานให้เขาขี่รถของนายเม่นไปหาแม่ที่แยกเกาะไร่
เพื่อเอาเงินให้แม่นะคะ
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจไม่ได้สงสัยอะไร

เพื่อที่จะล่อลวงน้องอายุสิบสามปีไปกับมัน

พอไปถึงจุดที่นัดพบกับแม่ของ นายเม่นเนี่ยนะ
ไม่เห็นเจอแม่เลย ไหนให้มาส่งหาแม่ไม่เห็นมีแม่เลย ไม่เห็นเจอแม่เลย
ก็เลยขี่รถย้อนกลับมาที่บ้าน
ก็มาเจอนายเม่นค่ะระหว่างทางเข้าบ้าน
นายเม่นบอกแม่ขี่รถสวนออกไปแล้ว

ออกอุบายเก่งเก่ง เขาก็ยังงงง
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นแม่ของนายเม่นจะขี่รถสวนอะไรไปเลยไม่เห็น
ไหนแม่ของนายเม่นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
อุบายให้เราออกจากบ้านหรือเปล่า

นายเม่นจะได้อยู่กับเด็กตามลำพัง
แล้วก็จะได้กระทำอนาจารย์เด็กวัยสิบสามปี
และสุดท้ายจริงนะคุณนะเออทีนี้เขากลับมาที่บ้าน
พบว่าลูกสาววัยสิบสามเดินร้องไห้ออกมาจากบ้าน

ไอ้นายเม่นเนี่ย ตอนที่พ่อไม่อยู่เนี่ย
นายเม่นมันอยู่กับหนูและมันพยายามจะข่มขืนหนู
โดยหลังจากพ่อออกไปนายเม่นมันคว้ามือลากหนูออกไปจากห้อง
ไปที่ข้างคลองเลยบังคับให้หนูนอนลง
ใช้มือบีบคอพยายามถอดกางเกงหนู

หนูถูกชกหน้าด้วยคุณเด็กหญิงอายุสิบสามถูกนายเม่นชกหน้า
จากนั้นนายเม่นช่วยตัวเองจนสำเร็จความไคร่
แล้วก็ออกมาปะกับพ่อที่เพิ่งกลับมาพอดี

ทีนี้โอ้โหพ่อของน้องวัยสิบสามปีแค้นนายเม่นเหมือนกันนะ

ออกอุบายซะจนเราออกจากบ้านไปทิ้ง ลูกอยู่กับมัน อืม
สุดท้ายมันมากระทำอนาจารย์ลูกสาวนะฮะ

หลายคดีหลายคดีโดนเข้าไป